ข่าวต่อไปจะพาไปดูอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจให้สักหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าการทำแบบนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของข่าวนี้เป็นอย่างมาก
มาดูกันหน่อยนะคะมีผู้หญิงหน้าตาดีสาวสวยคนนึงแล้วค่ะ
ใส่ชุดไทยไปเดินขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดง
ที่บริเวณสามแยกหนองจับเต่าถนนสุขุมวิทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี

ค่ะ เขาหน้าตาดีด้วยนะเนี่ย

เขาบอกว่าการขายพวงมาลัยแล้วก็แต่งตัวสวยแบบนี้
มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเขาเป็นอย่างดีเลย
เพราะอะไรเป็นแบบนั้นมาฟังกันหน่อยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือนางสาวพัดพิญญาธิรมาสุวรรณหรือว่าเอิ้น
น้องอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเนี่ยแต่งชุดไทยไปขายพวงมาลัยดอกไม้สด
ที่แยกไฟแดงน้องจับเต่าถนนสุขุมวิทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี

ก็สร้างความสนใจให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเป็นอย่างมาก
ต่างก็ถ่ายคลิปวีดีโอนะคะภาพนิ่งก็มี
แล้วก็อุดหนุนซื้อพวงมาลัยกันไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
น่ารักมากเลยอะดูสินะคะ
นางสาวพัดพิญญาเล่าว่าทำงานอยู่ที่สวนน้ำแห่งหนึ่ง
ในตำบลนาจอมเทียนแต่ว่าได้เขียนใบลาออกแล้ว
ก็จะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ
ส่วนเหตุผลที่มาขายพวงมาลัยตามแยกไฟแดง
ก็เพราะเห็นว่าอาชีพนี้มีความน่าสนใจ
ก็เลยอยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่

โอ้ นะคะหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะ

ที่ได้มาลองขายพวงมาลัยก็รู้สึกสนุกดีอะค่ะ

ซื้อซะหน่อยแล้วกันนะได้คุยกับเขาเนอะ
แทบไม่อยากให้ไฟเขียวเลย นะคะ เออ นะ

ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วตัวเขาเองก็บอกว่ารู้สึกมีกำลังใจ

แล้วก็ทำให้รู้ว่ามีงานอื่นที่ลำบากกว่างานประจำที่ทำอยู่อีก

ถ้าคิดว่าเหนื่อยแล้วลองไปทำสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่เคยทำ

และเนี่ยนอกจากสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้ว
ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะ เออเออ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับ